งั้นไปกินกันเลยนะครับวันนี้จะพาไปอิ่มอร่อยกับเมนูหอยแครงที่บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด
ว่าแต่จะเป็นร้านไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วง
อกิน ชื่อเจ๊พานะคะ หอยแครงลวกเจ๊พาวงเวียนใหญ่โรบินสันลาดย่าหน้าปากซอยหนึ่งเลยนะคะ
ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านู้นเปิดเนี่ยขายอยู่ปั๊มน้ำมันศรีเสวตค่ะ

ค่อยๆขึ้นขึ้นมาจนจานละร้อยแล้วค่ะ
พอดีแฟนตกงานก็เลยไปขอตังค์พี่ชายแฟนเขาบอกไม่มีตังค์
อย่างนี้กันเอารถคันนี้ไปขายหอยเขาก็สอนน้ำจิ้มมา
พอชิมชิมว่ามันใช้ไม่ได้ทำไมมันขายไม่ดีนะ
โลถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่หมดอีกฉันต้องมาทานเองทุกคืน
ฉันเลยปรับปรุงเองได้เข้าที่ปุ๊บว่าสูตรนี้มันเข้ากับหอย

หอยมีเกล็ดค่ะ มาจากป้อมมะจุน หอยไม่มีคาวนะคะที่ร้าน
แล้วก็เอาหอยกลางๆใหญ่ไปก็ไม่ดีมันเหนียว
มีสามอย่างนะคะ มีเลือด แล้วก็สุกกลางๆ แล้วก็สุกๆเลยค่ะ
คนชอบเลือดมันก็มีความหวาน ถ้าเบือกกลางๆ มันก็พอดีพอดี
แต่สุกมันถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มมันคล้ายๆปลาหมึก
คนนิยมกังมากกว่า ถ้าเลือดเนี่ยส่วนมากเขาเลือดไม่พอ
ต้องบำรุงเลือดบางคนก็มาหมอเขาสั่งมาให้กินหอยแครง
เอาเลือดเลือดได้เดี๋ยวจัดให้
วันหนึ่งเป็นร้อยเป็นร้อย เป็นร้อย
หอยมาเนี่ยจะปล่อยไว้ที่พื้นให้เขาคายดินสองชั่วโมง
เวลาหอยมันแลบลิ้นเนี่ยมันจะคายดินออกมา
เสร็จจากสองชั่วโมงก็ล้างหอยออกมาขาย

ให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลา

พอแกะปุ๊บมันลื่นก็ใช้ช้อนทุบแบนแล้วก็เอามาแกะ
ข้างที่จับเนี่ยแบนข้างที่มีฟันนี่

น้ำจิ้มมีซีฟู้ดเผ็ดเปรี้ยวเค็ม

ส่วนมากที่ฉันขายมีชื่อนี่นะสามรสมากกว่า
ความใส่ใจของน้ำจิ้ม

เห็นลูกค้าเขาพูดกันบอกว่าหอยที่นี่จะอร่อยกว่าที่อื่น
บางคนบอกว่าที่นี่ไม่ต้องใช้มะนาวล้างมือหรอก
ล้างน้ำเปล่านี่แหละไม่มีคาว ของไม่ดีฉันทิ้งหมด
มีแต่คนเขาชมว่าน้ำจิ้มที่นี่อร่อย
แม่ค้าก็ใจดีไม่โวยวายไม่อะไรทั้งนั้น
ร้านจะปิดวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพระใหญ่ค่ะ
เปิดบ่ายสามโมงถึงสามทุ่มนะคะ
วงเวียนใหญ่โรบินสันลาดย่าหน้าปากซอยหนึ่งค่ะ
อย่าลืมมาทานหอยแครงร้านเจ๊ผานะคะ
ไม่ว่ากี่ปีน้ำจิ้มยังยอดเยี่ยมอยู่อย่างนี้เลยนะคะ โอ้โหคุณบอกเลยว่าดิฉันน่ะไปลองแล้ว เลิศมากคือหอยแครงเจ๊พาเขาจะแบบลวกสุกกำลังดีแต่คุณสามารถบอกได้นะว่าชอบแบบสุกมากหรือสุกน้อยอันนี้แล้วแต่แต่ที่สำคัญสดแล้วสะอาดแล้วน้ำจิ้มอร่อยมาก ขายดี คือคนต่อแถวอะ เป็นไง ขายอย่างเงี้ยหอยแครงอย่างเดียวเนี่ย
คุณคนต่อแถวเยอะมากอะไปลองกินกันดู